โอ้เป็นไง รู้สึก
น้ำตกเหมือน จริงอะเหมือนจริงมาก เลยอะ น้ำตกใช่

ใช่คือหนึ่งมันเหมือนมาก
สอง จอเขาใหญ่กว่า สามสิบสอง เมตรนะคะ
ฝังอยู่ในบริเวณหน้าล็อบบี้หน้าลิฟต์
ก็ทำให้ผู้คนต้องทึ่งกับภาพน้ำตกที่มีชีวิตชีวา
ราวกับยกน้ำตกมาไว้ในตึกจริงๆนะคะ

เดินเข้าไปในตึกรู้สึกว่าฉันจะเปียกหรือเปล่า
รู้สึกอาจจะโดนละอองกระเซ็นมาใส่หรือเปล่า